ขยับจากอายุทยาไปที่โคราชกันหน่อยครับ

ขี่รถซาเล้งมาเปิดถังอาหารแช่แข็งเอาไว้หยิบไปเนี่ย

ร้อยกว่ากิโลกรัมฮะ ข นขึ้นซาเล้งแบบเรื่อยๆชิวๆไม่รีบเลยครับ โอ้โ ห
มูลค่าความเสียหายหมื่นกว่าบาท

คุณคิงถ้าคุณไม่บอกตั้งแต่ต้นเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน

คือถ้าไม่บอกว่านี่คือขโมย
คงคิดว่าเป็นเจ้าของร้านมาเอาของหรือเปล่า
หรือว่าลูกน้องของร้านที่เฮียหรือว่าเจ๊เขาให้มาเอาของออกจากตู้แช่หรือเปล่า
วงจรปิดในตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่องครับที่โคราช
จับภาพนาทีคนร้ายนะครับสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
ครับขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งนั่นแหละครับ

ถังนี้เป็นถังแช่อาหารครับ
อาหารแช่แข็งเขาก็จะเก็บเอาไว้ในนี้เนาะดองน้ำแข็งเอาไว้
ค่อยเปิดค่อยหยิบครับมีภาพหลายมุมเลยนะฮะ
ลงมาจากรถเสร็จแล้วไปที่ร้านครับร้านของผู้เสียหายไม่
มีพิรุษเลยเขาไม่มีแบบอาการหวาดระแวงมองซ้ายมองขวา
ค่อยหยิบค่อยยก ดูไป่ แบบมีหวาดกลัวไม่มีเลยฮะ ใช
คือชิลมาก คือพอเห็นชิลแบบนี้เนียนแบบนี้ทำให้ดิฉัน
คิดว่าเขารู้จักหรืออะไรยังไงกับที่ร้านนี้ไหม
เตอร์ไซค์ผ่านไปเมื่อกี้ดูทันไหมขอดูภาพอีกสักครั้ง
หนึ่งมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก็ไม่ได้เอกใจว่านี่คือ
ขโมยนะ ใช่เพราะว่าตาม ก็เฉยๆมอไซค์เขาก็คงไม่รู้ไง
คนนี้เขาหยิบไปเรื่อยเลยครับนี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ถ้าดูจากเวลาในวงจรปิดนี่ก็เกือบเกือบห้าทุ่มนะ
คือร้านรวงต่างก็ปิดหมดแล้วอะครับเปิดฝาถังแช่
แข็งหยิบถุงลูกชิ้นถุงไส้กรอกหมูแดดเดียวขนมอะไร
ต่างๆเอาไปหมดเลยครับนี่ฮะรวมๆแล้วน้ำหนักที่เขา
เอาไปได้เนี่ยร้อยสามสิบกว่ากิโลกรัมนะ อาหารต่างๆ
สารพัดมูลค่าความเสียหายคิดตัวเป็นตัวเลขกลมๆก็
ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สิบสี่ ตุลาคมครับเหตุ
การนี้ต้องให้ตำรวจตามล่าตัวคนก่อเหตุให้ได้แล้วล่ะ
ครับพอเจ้าของร้านครับคุณพี่สมัชชาบอกว่าคนร้ายแอบ
ย่องเข้ามาในตลาดช่วงกลางดึก และจะเห็นนะฮะว่ามี
เตอร์ไซค์ชาวบ้านขี่ผ่านมาแต่คนร้ายเขาทำตัวปกติ
ไม่ได้มีท่าทีลุกลี้ลุกลนแต่อย่างใดชาวบ้านก็เลยไม่
เอกใจไม่ได้สงสัยแล้วก่อนหน้านี้มีคนร้ายเนี่ยมีหัว
ขโมยแอบย่องมาขโมยของที่ตลาดอยู่บ่อย
หลายๆร้านในตลาดต่างก็เดือดร้อนไปตามๆกันครับ
ค่ะมีมอไซค์พ่วงข้างขี่รถเข้ามาจอด
ชาวตลาดเดือดร้อนมากเพราะว่าโดนขโมยกันไปหลายล้านมากอะค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานของรัฐคุณตำรวจหรืออะไร
ช่วยมาดูแลที่ตลาดเช้าปากช่องด้วยนะคะ

ฝากคุณตำรวจให้ช่วยดูแลความปลอดภัยและตามจับคนร้ายให้ได้ด้วยนะครับ

และตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ